หาไม่เจอ ชีวิต เป็นข่าว กำลัง

สาวผู้มีอารมณ์เป็นแบบว่าเออนิ่งสงบ
ดูจิตดูใจทั้งวันก่อนเข้ารายการ

กับสาวสวยน้ำข้าว
โดยสาวดังกล่าวเนี่ยชื่อเอลน่าคาสโต ริออนอ๋อ
เป็นสาวฝรั่งหุ่นแซ่บที่หลายคนคิดว่า

เคลียร์มาแล้ว เคลียร์กันที่เกาหลีด้วย

อันนี้ต้องจับเข่าเคลียร์กับสามีเลย

โทษนี่ตบปากปากดีนะจ๊ะมึงนี่ เขาบอกว่า

ตายแล้วเอาอีกแล้วฟันจะเล่นอีกแล้ว อย่างนั้นเป็นพระเอก

สาบาน ในเรื่องพี่ป้องในเรื่องพี่ป้องเขาชอบฟันเพราะว่าเขาเป็น
เออก็เป็นนักรบไงเป็นนาย แองจี้

นี่กับสาวที่ทะเลนางก็บอกว่าทะเลก็นานแล้วนะไม่ใช่ล่าสุด
อันนี้ไปกับเพื่อนกวนกวนกวนเพื่อนดำน้ำอันนั้นก็เป็นนานแล้ว เหมือนกัน ป้อง เพื่อนกวนเพื่อนกวน
เปิดตัวแฟนต่างชาติป่ะ
เขาบอกว่าที่แฟนแฟนชาวต่างชาติบอกไม่ใช่ก็เพื่อนต่างชาตินั่นแหละครับ
เอาจริงๆตอนแรกก็เจอก็คุยกัน เราก็รู้สึกดีเป็นโรคจิตเป็นโรคเป็นโรคเป็นโรคสมาธิสั้นหรืออะไรเหรอฮะ
เธอออกไปฉันจะอ่านข่าวป้องนวัดออกไป ออกไป ไป

พวกนี้ก็ย้ำคิดย้ำทำเอาแองจิ้มก็ไปกับเขาด้วยอีบ้า ออกไป

คุณก็อ่านสิเขาฟังกันอยู่

ไปเที่ยวกับทะเลกับเป็นเพื่อนกัน